เหตุการณ์ที่ลืมเด็กไว้ในรถแล้วรถมันล็อกอัตโนมัติ
เรานำเสนอข่าวอยู่เป็นระยะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีค่ะเป็นกรณีน้ากับหลาน
น้าเนี่ยพาหลานไปซื้อของหลานเป็นหลานชายอายุเก้าเดือน
ก็ให้นอนอยู่หลังรถนะคะเบาะที่นั่งด้านหลัง
หลังจากนั้นจะไปยกของช่วยญาติแล้วก็เลยปิดประตู
พอปิดประตูเท่านั้นแหละค่ะมันล็อกทั้งสี่ด้านเลยนะคะ
น้าเป็นห่วงมากเพราะว่าหลานหลับอยู่และเก้าเดือนเท่านั้นเอง
ยังไม่สามารถบอกให้เขาดึงกรอนออกมาหรือบอกอะไรไม่ได้เลยค่ะ
น้าก็เป็นห่วงนะคะว่าหลานจะได้รับอันตราย
โทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งช่างกุญแจ
สรุปช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
เป็นกู้ภัยจากสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
ได้รับแจ้งจากคุณน้าท่านนี้นะคะชื่อว่านางโสพิษพลบุตรอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาแจ้งมาบอกว่าประตูรถเก๋งมันล็อกอัตโนมัติ
ทำให้หลานชายวัยเก้าเดือนติดอยู่ในรถค่ะ
กู้ภัยได้ยินแบบนี้รีบเดินทางไปช่วยเหลือเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ลานจอดรถหน้าร้านขายส่ง
อยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจันทบุรี
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไปเจอรถคันนี้แหละค่ะ
คุณน้าตอนไปถึงเนี่ยมีอาการกระวนกระวาย
ห่วงหลานชายที่หลับอยู่ที่เบาะด้านหลัง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเปิดรถหลายวิธี
แต่ว่าไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าเป็นประตูระบบไฟฟ้า
ประสานช่างมาเลยค่ะช่างก็มาเลยนะคะ
พอมาถึงพยายามใช้อุปกรณ์เปิดบริเวณช่องเสียบกุญแจด้านคนขับ
ช่างก็คือช่างอะค่ะผ่านไปสิบนาทีเท่านั้นเอง
ประตูเปิดออกมาเลยและเด็กตอนที่ประตูเปิดออกมาแล้ว
เด็กเก้าเดือนยังนอนหลับสนิทอยู่ในรถอยู่เลย
คือไม่รู้อีโน่อีเหน่ไม่รู้เรื่องเลยว่าข้างนอกมันเกิดอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
ญาติโล่งใจกันเป็นแถวดีใจที่หลานชายปลอดภัยค่ะ
คุณน้าเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเดินทางมาพร้อมกับญาติคนอื่น
เอาหลานชายมาด้วยมาซื้อของดังกล่าวที่ร้านแห่งนี้นะคะ

ระหว่างจอดรถ เธอเนี่ย นั่งเฝ้าหลานอยู่ในรถก่อนนะตอนแรก
ญาติคนอื่นเข้าไปซื้อของในร้านและซื้อของเสร็จออกมาค่ะ
เธอเห็นว่าของมันพรุงพลังก็เลยจะไปช่วยล่ะไปช่วยญาติคนอื่น
เอาของขึ้นรถพอเปิดประตูออกไปกดล็อกเฉพาะประตูด้านหลัง
แต่พอปิดประตูปุ๊บประตูสี่บานมันล็อกทั้งหมดเลยค่ะ
ฟังเสียงคุณน้าหน่อยค่ะ พอเราปิดนอนอยู่ในรถกับหลาน แล้วทีนี้ว่า พอดีอาเขาซื้อของเสร็จเขาจะเอาของขึ้นรถก็เลยว่าจะลงมาช่วยเปิดท้ายรถให้เขาแต่ว่าข้างหน้ามันไม่ได้ล็อก ข้างหน้าสองข้างอะคือว่าเปิดล็อกแล้ว แต่พอเราลงจากรถปุ๊บ เราก็ไปกดล็อกข้างหลังรถแล้วปิดเพราะว่าการกลัวตัวเล็กตื่นแล้วก็เปิด ทีนี้พอเครับ ครับ ราปิดประตูปุ๊บตัวข้างหน้ามันล็อกตาม ค่ะล็อกตามทั้งสองข้าง ล็อกตาม คือเราปล่อยให้หลานนอนอยู่ในรถ
คนเดียว เราอยู่ด้วย อยู่ด้วย คือนอนอยู่กับหลานตลอดเลยแค่ว่าลงจากรถแล้วปิดประตูอะรถมันล็อก เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะโดยเฉพาะคุณช่างนะคะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ช่วยสำเร็จช่างทำกุญแจช่วยได้สำเร็จนะคะ

ซึ่งเป็นน้าเนี่ยยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือหลานชายของเธอได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะอย่าไว้ใจคำว่าอัตโนมัตินะ
เราไม่รู้ว่ามันจะไปล็อกเมื่อไหร่อัตโนมัติเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
เปิดแง้มประตูไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะ